ส่วนประเด็นเรื่องของทีมชาตินะครับก็แน่นอนใกล้เข้ามาแล้ว
เดือนหน้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
แล้วก็จะยังมีเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับ
กับทางทีมที่ยังไม่รู้ว่าเป็นทีมอะไร อืม

น่าจะให้นักเตะที่เป็นยังบลัดนะครับ
ได้มีโอกาสลงเล่นในเกมอุ่นเครื่อง
ที่จะอุ่นเครื่องกันในวันที่ สามสิบ มีนาคมตามโปรแกรมนะครับ
ก็คือมีรายงานนะครับหลังจากที่อากิระนิชิโนะเนี่ยตระเวนไปดูฟอร์มนักเตะในไทยลีกนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะให้นักเตะที่เป็นกลุ่มยังบลัด
แต่ยังไม่มีโอกาสในทีมชาติชุดใหญ่ในรายการสำคัญสำคัญเนี่ย
ก็อาจจะมีโอกาสได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับ
เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักเตะตามแนวทางที่กุญสือรายนี้วางไว้นะครับ

แต่ก็น่าจะให้นักเตะในกลุ่มนี้ได้มาเก็บประสบการณ์ในฟุตบอลอุ่นเครื่อง
เพื่อต่อยอดในทวนาเมนต์สำคัญในอนาคตนะครับ
แต่ว่าตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลยังคงรอทีมที่จะมาอุ่นเครื่องแทนที่ของปานามาในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ
เบื้องต้นน่าจะเป็นนอกทวีปนะครับ
เนื่องจากว่าจากสัญญาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ทีมจากนอกทวีปทีมนี้เนี่ยจะติดต่อมา
แล้วก็มีโอกาสจะรับเงื่อนไขได้มากกว่าทีมอื่นในเอเชียนะครับ
อย่างที่คุณพาทิตสุภพงศ์เปิดเผยนะครับ
บอกว่าจะได้ข้อสรุปก็ต่อเมื่อมีการเซ็นสัญญารับทราบร่วมกันทั้งสองทีมนะครับ
ค่อยมาระบุว่าจะแข่งขันที่ไหนนะครับแล้วก็เป็นชาติไหนครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของมาเลเซียกันบ้างนะครับ
อีกหนึ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทยในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
มีข่าวมาว่าทางฟีฟ่าอนุมัติให้ลีดิลอนคลานิสกี้ที่เคยลงเล่นให้ทีมชาติโคโซโวในแมตช์อย่างไม่เป็นทางการ สาม นัด
สามารถโอนสัญชาติมาฟาดแข้งให้ทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ในชุดที่จะเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่ม จี นัดที่ หก กับ
การโอนสัญชาติครั้งนี้ทำให้คลานิสกี้เป็นผู้เล่นโอนสัญชาติรายที่ สอง ต่อจากโมฮัมหมัดูซูมาเล่อดีตศูนย์หน้าสัญชาติแกมเบียของทัพเสือเหลืองมาเลเซีย
สำหรับคลานิสกี้นะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร
และเล่นได้ในตำแหน่งกองกลางและกองหน้า
น่าจะมายกระดับได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ลงจริงเพราะว่าด้วยความสูงถือว่าได้เปรียบมากแล้วมาเลเซียในยุคนี้ต้องยอมรับนะครับว่า มีนักเตะที่เป็นลูกครึ่งเยอะมาก ครับ
ที่เปลี่ยนไปจากเดิมอยู่พอสมควรนะครับจริงๆสถิติเราเจอกับมาเลเซียเองหลัง

ก็ต้องมาดูกันอีกทีครับก่อนจะถึงเกมตัดสิน
นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่อาจจะเป็นควันหลงมา
ก็คือกรณีที่สโมสรลูกอีสานพัทยาฟุตบอลคลับ
โดยทนายออส พิมเดชอมรสุคนนะครับในฐานะของผู้รับมอบอำนาจเนี่ย
ได้ไปยื่นฟ้องผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็มีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
แล้วก็คณะกรรมการสัญหาบริษัทดูแลสิทธิประโยชน์อีกสี่คนนะครับ

แล้วก็ไปยื่นฟ้องต่อสารแขวงพระนครใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ในข้อหาทุจริตการเลือกบริษัทที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารสิทธิประโยชน์
แล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าไม่มีการค้ำประกัน
ไม่มีหนังสือค้ำประกันจากธนาคารพาณิชย์ทำให้สมาคมต้องเสียหาย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางศาลแขวงพระนครใต้ก็ได้อ่านคำพิพากษาแล้วนะครับ
สรุปใจความว่าตามคำฟ้องของโจทก์เนี่ยบรรยายเพียงแค่ว่า
จำเลยทั้งห้าคนได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่คัดเลือกผู้แทนจัดหาสิทธิประโยชน์แก่สมาคม
คำสั่งเป็นการมอบหมายให้ทั้งห้ารับผิดชอบงานตามที่ได้รับการแต่งตั้ง
แต่ว่าไม่ได้มอบหมายให้มีการจัดการทรัพย์สินของสมาคม
อีกอย่างหนึ่งก็คือก็มีการเปิดประมูลบริษัทที่เป็นตัวแทนบริหารสิทธิประโยชน์เกิดขึ้นจริง

สำหรับ การฟ้อง ของ คุณพิมเดชหรือทนายออสนะครับขอบคุณทุก ท่านที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง

ผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์

บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลในชุดก่อนหน้านี้
ก็คือในชุดของพลตำรวจเอกสมยศนะครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยก็

เรื่องที่กรกฐจะรับจดทะเบียน
ถ้ารับรองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนครับผม